ก่อนเที่ยงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน
แรงระเบิดทำให้กลุ่มคนที่กำลังเดินลงบันไดศาลแตกกระจาย
ถูกสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บและเสียชีวิตระนาว
หนึ่งในผู้บาดเจ็บคือเสี่ยแย้ สมชัย ฤกษ์วรารักษ์
ประธานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง
และเป็นผู้กว้างขวางในวงการค้าไม้
ก่อนเกิดเหตุเสียแหยเดินทางมาศาลพร้อมกับทีมคุ้มกัน
มีนายตำรวจอีกสามคน ทนายความและน้องชาย
เสี่ยแย้มาศาลวันนี้เพราะมีข้อพิพาท
ระหว่างบริษัทค้าไม้คู่แข่งฟ้องร้องกันไปมา
ต่างฝ่ายต่างเรียกค่าเสียหายนับร้อยล้านบาท
หลังการพิจารณาในช่วงเช้าแต่ยังไม่เสร็จสิ้น ศาลมีคำสั่งเลื่อนนัดพิจารณาต่อช่วงบ่าย
ซึ่งนี่ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้ว ทีมเสี่ยแหยจึงเดินออกจากศาลเพื่อหาอะไรกิน
จังหวะเท้าที่ก้าวลงบันไดศาลอยู่นั้นก็มีเสียงระเบิดดังกัปนาต
เศษชิ้นส่วนระเบิดกระจัดกระจายแต่เชื่อว่าหมายเอาชีวิตเดียวคือเสี่ยแย้
โดยไม่สนใจแม้ใครจะถูกลูกหลงก็ตาม ผลการลงมืออำมหิต
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที หก ศพ เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก เจ็ด รวม สิบสาม ศพ
จริงจะได้เมลมงานลงโน้ทแวะติดสารลงโน้ทเท่าไหร่

ผลการสอบสวนเบื้องต้นระบุอาวุธสังหารคือ
ตัวระเบิดเคโมเนี่ยหรือเราเรียกว่า
ลักษณะเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะ ข้างในก็จะมีลูกปลายอยู่ข้างในนะคร
ผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นทุ่นระเบิดสังหารนะครับ
แล้วก็ถูกนำมาดัดแปลงนะครับทำเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
เมื่อเกิดระเบิดขึ้นเนี่ยมีลักษณะแรงระเบิดออกไปด้านหน้าเนี่ยนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ
ด้านหลังก็ประมาณสิบเมตรนะครับ เพราะว่าพอระเบิดปุ๊บ
เนี่ยมันก็จะออกทุกทิศทุกทางนะครับแรงผลักเนี่ยมันก็จะทำไปด้านหน้าส่วนใหญ่
ใช่ครับ เพราะว่าตัวระเบิดของมันเนี่ย มันก็จะมีลูกปลายด้วย มีแรงอัดระเบิดด้วย มีทั้งสะเก็ด สะเก็ดด้วย
ถ้าใครโดนแล้วถ้าโดนจุดสำคัญก็เสียชีวิตทันที

แต่ครานั้นยังเคราะห์ดีรอดตายหวุดหวิด

กมลเสมอเหมือนสสอ่างทองผู้กว้างขวางอีกคนในอ่างทอง
ถูกมือปืนควบจักรยานยนต์และรถเก๋งตามถล่ม
นายกมลพยายามยิงสู้รอดมือมัจจุราชแต่ก็บาดเจ็บ

ทรงชัยเบญจสิริวัลหรือเท่งซ้ง
ถูกยิงเสียชีวิตคาถนนราชดำเนิน
ข้างองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ตำรวจตั้งปมสังหารมาจากความขัดแย้งจากธุรกิจค้าไม้ที่จังหวัดเลย
มูลค่าหลายร้อยล้านบาท

เสี่ยแหยถูกลอบฆ่าอีกครั้งด้วยระเบิดเคลมอร์
ระหว่างเดินออกจากวัดนางในอำเภอวิเศษชัยชาญ
เสี่ยแย้และภรรยายังดวงแข็งรอดตายอีกหน
แต่เหตุนี้มีผู้เสียชีวิตสามรายเจ็บนับสิบรวมเสียแย้

ตระกูลเสมอเหมือนได้รับข่าวร้ายครั้งใหญ่
เมื่อนายสมศักดิ์เสมอเหมือนลูกชายคนเดียวของนายกมลถูกลอบฆ่า
คนร้ายไม่ต่ำกว่า หก คน ยิงถล่มด้วยอาวุธปืนสงครามนานาชนิด
ยิงถล่มกว่าร้อยนัดเสียชีวิตพร้อมคนขับรถในอำเภอผักไห่
จากการสอบสวนพยานระบุว่า
เห็นทีมสังหารมีด้วยกันสามคน
ขับรถปิกอัพสีเทาดำมาวนเวียนหน้าศาล

ถือถุงผ้าสีดำมาแขวนไว้ที่แฮนด์รถจักรยาน
วินาทีระเบิดเห็นคนหนึ่งคอยดูต้นทางที่ชั้นสองของศาล
คอยส่งสัญญาณให้คนร้ายที่ทำหน้าที่กดรีโมท
คนร้ายอีกสองคนนั่งกดรีโมทในรถเบนซ์สีไข่ไก่
ที่จอดใต้ต้นไม้ห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตร
ตำรวจเชื่อว่าผู้ลอบสังหารอาจเป็นคนมีสี
เคยผ่านการฝึกที่ค่ายทหารอเมริกันที่เวียดนามใต้
ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตามรวบอดีตทหารยศสิบตรี
ผู้ชำนาญด้านดัดแปลงระเบิดที่โรงเลื่อยแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย
นอกจากนี้ยังตามจับอดีตทหารพรานค่ายวังด้งได้อีกคน
แต่ทั้งสองพร้อมใจกันให้การปฏิเสธ
ทั้งนี้ตำรวจให้น้ำหนักไปยังอดีตหุ้นส่วนบางคน
ที่ฉวยโอกาสเป็นมือที่สามช่วงที่เสี่ยแย้มีบัญชีแค้นกับคนอื่น
กระทั่งวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน
ศาลได้อ่านคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งสอง
เนื่องจากเห็นว่าโจทก์ไม่มีพยานรู้เห็นในขณะเกิดเหตุ
เพียงแต่เข้าใจว่าเป็นการกระทำของจำเลย
เพราะเห็นจำเลยคนหนึ่งไปนั่งบริเวณม้านั่งบริเวณมุกหน้าศาล
ซึ่งเป็นธรรมดาที่ใครจะมานั่งก็ได้
พฤติการที่สืบมาจึงไม่แน่ชัดและไม่มั่นคงพอที่จะลงโทษได้
จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยทั้งสอง